เดตชีวิตของพี่แตนราตรีวิทยวัฒน์กันหน่อยนะคะ ก็ห่างหายไปเหมือนกันเนาะ
ล่าสุดค่ะได้พูดคุยกันนะคะชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ผ่านมาทั้งเรื่องความรักนะคะ
มาทั้งเรื่องธุรกิจที่ไม่สมหวังแต่วันนี้ก็เลยมาเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะ
ชีวิตเหมือนนิยายจริงค่ะเมื่อพี่แตนวิทยาวัฒน์นะคะ
ออกมาเผยว่ากับสามีพี่เพชรนั้นก็ที่อยู่กินกันมาสามสิบปีก่อนหน้านี้
ต้องหลบซ่อนนะตลอดจนมีลูกด้วยกันสี่คนค่ะ
แถมยังเคยฝ่าวิกฤตเมียน้อยเอ่ยตัวเองติดพนันเอ่ย
แต่สุดท้ายค่ะก็ผ่านพ้นมาได้จนยืนหยัดเป็นนักแสดงอารมณ์ดี
จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะแต่ล่าสุดนะแว่วมาว่าลูกสาวน้องนีน่า
จำกันได้หรือเปล่าคนนี้เลยน่ารักทีเดียวนะคะ
แล้วก็ขอบ๊ายบายวงการนะคะไปทำงานประจำแล้ว

แล้วพี่แตนค่ะคิดจะไปเปิดร้านอีกไหม

มาฟังพี่แตนเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยค่ะ

เหมือนกับว่าเขาทำงานบริษัทนะคะ
พองานบริษัทเนี่ยมันก็ต้องเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ละครนี่ก็มีแบบว่ารับเชิญบ้างจ้อยอะไร
เพื่อจะไม่ให้เสียงานบริษัทเขา
จะแบบลาออกมาเป็นนักแสดงเต็มตัว
ไม่ละมั้งคะงานเข้ายากมั้งน้อง